ไปต่อที่งานบวงสวงท้าเวสวันหน้าทองคำ
ครบรอบหนึ่งปีที่วัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
นี่งานยิ่งใหญ่เลยนะคะวัดเดิมบาง
หรือวัดคงคารามอยู่ในอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่นี่ค่ะเขามีการจัดพิธีบวงสวงท้าเวสุวรรณหน้าทองคำ
หนึ่งเดียวในเมืองไทยในวาระครบรอบหนึ่งปีแล้ว
หนึ่งปีแล้วค่ะพร้อมกับมีการบวงสวงเทวาพิเศษ
แผ่นชนวนแล้วก็เหรียญท้าเวสุวรรณหน้าทองคำ
รุ่นแรกรุ่นดวงเศรษฐีนะคะ
ผมชอบชื่อรุ่นนี้ชื่อเขาเป็นมงคลมาก
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเช่าบูชากันไปเสริมความเป็นสิริมงคลกันมากมาย
ซึ่งในพิธีมีการตั้งเครื่องบูชาเป็นเครื่องสังเวยพลีกรรม
ประกอบไปด้วยขนมผลไม้แล้วก็นางรำนะคะ
นางรำมารำบวงสวงนี่มาจากวิทยาลัยหน้าตสินสุพรรณบุรีเลย
ระบำเทพบันเทิงบวงสวงเลย
นี่ค่ะและตามด้วยการจุดประทัดสีชมพูเหมือนกัน
นี่ค่ะประทัดสีชมพูจำนวนสองหมื่นนัด
จุดโป๊ะปะโป๊ะปะกันไปเลย
ดงว่าต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับสีชมพูแต่

แล้วคุณดูท้าเวสวรรณที่นี่
สีดำสวยนะองค์สีดำแต่หน้าเป็นทองคำ

ใช่เมตตามหานิยมเลยล่ะ
ชาวบ้านที่เห็นโอ้โหอดใจไม่ไหวอะ
ขอส่องขอดูด้วยได้ไหมงวดต่อไปมันใกล้มาแล้ว
สำหรับท้าเวสุวรรณหน้าทองคำองค์นี้จัดสร้าง
จากพระครูประหลัดวชิริน
หรือครูบาวชิรินนะคะท่านเนี่ย
นิมิตเห็นองค์ท้าเวสวรรณที่หน้าเนี่ย
พักหน้าเป็นปลั่งเป็นสีทองเลย
ก็เลยนำในนิมิตนี้มาจัดสร้างออกมานะคะ
ตัวองค์เนี่ยค่ะสร้างด้วยทองสำริดโบราณ
และใบหน้าปิดด้วยทองคำแท้

มีความเชื่อกันว่าอย่างที่คุณชนะบอกเลย
ใครมาบูชาทาเวสุวรรณหน้าทองคำที่วัดเดิมบางแห่งนี้
เสมือนได้ลงนะหน้าทอง
เปิดโชคเปิดลาบมีเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม
และก็มีผู้ที่มากราบไหว้ขอพรที่นี่เป็นจำนวนมาก
เป็นอีกหนึ่งวัดที่ท้าเวสวันฮอตฮิตไม่แพ้ที่อื่นเลย

สาธุผ่านหน้าจอก็ได้ถ้ายังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะ